ก็จะเตะกันในช่วงค่ำนะครับ
ซึ่งงานแถลงข่าววันนี้นะครับมิโลวา ลายวัชนะครับ
บอกว่าอยากจะให้นักเตะนั้นทำประตูนอกบ้านให้ได้นะครับ

ที่บูกิจจาริวในมาเลเซีย
ทราบดีว่าแฟนเจ้าถิ่นจะกดดันอย่างหนักแน่
แต่ที่สำคัญคือขอให้ทีมเล่นตามแทคติกที่วางไว้
มั่นใจจะกลุ่มความได้เปรียบเหนือมาเลเซีย

ไม่ว่านักเตะคนไหนก็อยากที่จะเล่นในบรรยากาศที่ดีครับ
ไม่ว่าจะยิงได้กี่ประตูก็ตาม
ขณะที่กรกฎวิริยะอุดมศิริเปิดเผยกรณีที่ทีมต้องเดินทางต่อเครื่องว่า
ไม่มีผลกับทีมแม้แต่น้อยเพราะทีมได้มีการซ้อมก่อนในช่วงเช้า
เพราะฉะนั้นทุกคนไม่มีอาการล้าแต่อย่างใดครับ
ด้านตันเจิงโฮเฮสโค้ชของมาเลเซียให้สัมภาษณ์ว่า
ต้องจับตาเกมแดนกลางของไทยนะครับที่นำโดยสารวัตรเดชมิตร
เพราะเป็นผู้เล่นที่มีลูกคีโลพลัสที่สุดยอด
ขณะที่คนอื่นก็ทำได้ดีครับเชื่อว่าหากหยุดเกมแดนกลางของไทยได้
ทีมมีสิทธิ์ชนะในเกมแรกนะครับ
ขณะที่การประชุมผู้จัดการทีมนะครับก็ได้ผลออกมาว่าทีมชาติไทยจะสวมชุดสีน้ำเงินลงสนาม

ผู้ตัดสินที่มีข่าวก่อนหน้านี้นะครับว่าจะเป็นผู้หมิงชาวจีน
ที่เคยมีกรณีให้ใบแดงสหรัฐอยู่เย็นมาก่อน
ปรากฏว่าแท้จริงแล้วคืออาบูบาก้าอัลคาลีฟจากโอมานแทนที่นะครับ
และในวันนี้ทีมชาติไทยจะมีโปรแกรมฝึกซ้อมอย่างเป็นทางการ
หรือ Official Training นะครับที่บูกิจจาริวในเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที